มาเรื่องไหว้อย่างนี้

คือร้านทำผมร้านนี้อยู่ที่เชียงใหม่

ลองฟังดู จะมาหาสระใดแปดสิบร้อยหนึ่ง
ร้านไม่ต้องมานะจ๊ะเพราะที่ร้านไม่เน้นกลุ่มตลาดล่างค่ะ ของที่ร้านเราใช้ก็คือหลักหมื่นทุกอย่างกรรไกรที่ตัดก็ใช้ตัวละแสนแปดแสนเก้าทุกอย่างก็คือพรีเมียมหมด ถ้าต้องการของดีมานะคะ น้ำยาที่ใช้ก็คือนำเข้าจากเกาหลี

ไม่ได้ใช้ของเกรดตลาดที่ร้านลากย่าใช้กัน

แต่ถ้าต้องการของถูกไปที่อื่นได้

ไม่มีร้านไหนนะจ๊ะใช้ในเชียงใหม่

ตัวละแปดแสนจ้าเครื่องดัดตัวนี้

แกนดัด แกนละห้าร้อยค่ะ

จากนี้ร้านพี่เขาเนี่ย

ค่าทำแต่ละอย่างแพง

กันไกลแสนแปดแสนเก้า

คุณผู้ชมไม่ใช่แค่ในคลิปเท่านั้นนะ
ในโพสต์ในโพสต์ของช่างโอเอง
ที่ร้านนี้เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้

ต้นทุนชีวิตต่ำบอกว่าแพง

เหมือนทำฟรียิ่งถ้าวันไหนคนเยอะ

คุณงงไหมล่ะครับ ไม่รับ walk in ด้วย
ก็นี่แหละถึงบอกว่าถ้ามันไม่ดีจริง

นี่ไงผมบอกว่าอีกหน่อยเนี่ย

อุปกรณ์แต่ละอย่างเท่าไหร่อันนั้นก็ เป็นการลงทุนของท่านอืม
แต่สิ่งที่มันสร้างความตะขิดตะขวงใจใ ห้กับคนที่ฟังก็คืออืม
ร้านไม่เน้นกลุ่มรากย่านะหรือลูกค้าที่ไม่พร้อมจะจ่ายค่าบริการแพงๆเนี่ยค่ะ
ใครมองหาร้านแปดสิบร้อยหนึ่งก็ไม่ต้องแวะมาร้านเขา
โอ้ยมันกลายเป็นมีคำว่าคำว่าอะไรอะรากย่าตลาดล่าง
ราคาของนี่ซื้อบ้านคนจนได้เลยนะแบบนี้

แต่ที่มาที่ไปเนี่ยพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตเห็นว่าจริง
คือมีคนไปโพสต์ก่อนว่ามีร้านร้านตัดผมนะในอำเภอสรรกำแพง

แล้วร้านช่างโอเขาก็มาชี้แจงใช่ไหมแต่ชี้แจงยังไงให้ทัวร์ลงล่ะเนี่ย
คือจริงช่างโอบอกแหละว่าไม่ใช่ร้านของช่างโอนะไอ้ห้าพันห้านี้
แต่ดูสิสิ่งที่ช่างโอชี้แจงบอกมูลค่าของสินค้าของอุปกรณ์

ใช่มันกลายเป็นล้านห้าพันห้านั้นเอารอดไปแล้วเหรอ
จนคนไม่อยากรู้แล้วไอ้ร้านห้าพันห้าเป็นยังไง

คุณผู้ชมแล้วเมื่อวานนี้ครับนักข่าวก็ไปไปร้านช่างโอเลยนะ
ชื่อจริงคือนายธีรยุทธ์ประยูนอายุห้าสิบปีครับ

ถ้าต้องการชี้แจงเรื่องดราม่าร้านทำผมแพงซึ่งมีคนไปคิดไปเหมาว่าร้านร้านช่างโอแน่ๆเลย ห้าพันห้าร้อย เนี่ย
แล้วเขาบอกความจริงไม่ใช่ เพราะที่ร้านเนี่ยราคาระบุชัดเจนเช่นอาสะไดเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ
อันนี้ก็ราคาทั่วไปกรุงเทพก็ประมาณนี้ แล้วช่างโอก็บอกจะมีการตกลงราคากับลูกค้าก่อนทำด้วย อ่าครับ
แต่ด้วยความโมโหอ๋อรอช่างโอโมโหเหรอก็เลยอัดคลิปนี้แต่ตอนอัดก็ดูเพลินดีนะ
ก็เลยใช้คำแบบนั้นไปครับเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจพยายามลบคลิปแล้วแต่ไม่ทันนะสิ
มีคนแชร์ไปแล้วไงแชร์ไปในตามกลุ่มต่างเนี่ย
ทั้งลูกค้าทั้งเพื่อนร่วมอาชีพทั้งอาจารย์สอนทำผมโอ้โหกระหน่ำเลยนะฮะ
กระหน่ำมาต่อว่าช่างโอรู้สึกผิดครับฟังช่างโอหน่อยฮะ ขอโทษอาจารย์ทำผมทุกท่านนะครับ
ก็เพื่อน ช่างทำ ผม แล้วก็คนที่มาเม้นทุกคนนะครับ ช่างโอไม่เคยถือโกรธโทษใครเลย คือมันเป็นความผิดความโง่ความเข่าของช่างเองที่ไม่ รู้จัก ยับยั้งชั่งใจ ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิตเลยครับ แล้วก็ เพื่อนช่าง ทำผมทุกคนนะครับถือว่าเป็นบทเรียนของเรานะครับ ผมทุก คนนะ เออพี่ น้ำแข็ง
ช่างโอเนี่ยเขาใช้คำว่าอะไรบ้างนะซื้อบ้าน
ราคาทั้งหมดรวมกันซื้อบ้านคนจนได้เลย

แล้วก็มีรากย่าตลาดล่าง
ช่างโอยืนยันไม่ได้ดูถูกใคร
พร้อมให้บริการทุกคนด้วยความยินดี
แล้วก็ย้ำว่าราคาที่ให้บริการของทางร้านไม่ได้แพง
สมเหตุสมผลตามคุณภาพเครื่องมืออุปกรณ์แล้วก็ฝีมือช่าง
แต่นี่ไงคนก็เลยถามว่าเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ได้ดูถูกใครแล้วทำไมดูตอนอัดคลิป
ถึงมีอารมณ์แบบนั้นและเลือกใช้คำแบบนั้น
คือช่างโอบอกว่ามันมีเรื่องโมโหก่อนหน้า

แล้วเอาจริงเมื่อวานตอนที่นักข่าวไปหา
ตอนแรกช่างโอบอกว่าไม่อยากให้สัมภาษณ์แล้ว

อย่างน้อยคนที่เขาดูข่าวอยู่

แล้วแล้วแต่วิจารณญาณของลูกค้าแล้วล่ะค่ะ
ว่าจะไปใช้บริการต่อไหมหรือยังไงนะคะ